ไปที่สวนสัตว์นครราชศรีมาค่ะ
ไปงานนิทัศกาลนกกระเรียนไทยนะคะ
ซึ่งเนี่ยถือว่าเป็นแห่งเดียวเลยที่ในประเทศไทยนะคะ
แล้วก็เปิดให้เข้าชมฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยค่ะ
ผมบอกเลยว่าเจ้านกกระเรียนเนี่ยนะเป็นนกที่มีความพยายาม
อยากจะมีการศึกษา แต่ไม่จบสักทีอ๋อ

กะเรียนอยู่นั่นแหละ ไม่คิดจะเรียนสักที อ๋อ
ก็กะเรียนกะเรียนสุดท้ายก็ไม่ได้เรียน ดิฉันก็ กะนะ
กะว่าคุณจะไม่เล่นละมุกอะไรแบบนี้ ก็ยังจะเล่น

แต่มันสวยมากเลยนะน้องใบตอง

พื้นที่ภายในสวนสัตว์นครราชศรีมาแห่งนี้นะคะคุณผู้ชม
เป็นแหล่งเพาะเลี้ยงนกกระเรียนพันธุ์ไทยค่ะ
ทั้งจากการผสมพันธุ์ตามธรรมชาติ

โดยสามารถเพาะเลี้ยงลูกนกได้ปีละ สิบถึงยี่สิบ ตัว
และปัจจุบันมีนกกระเรียนพันธ์ไทยเกินกว่าหนึ่งร้อยสามสิบตัวแล้ว

เขามีการทยอยนำนกกระเรียนพันธ์ไทยที่เพาะเลี้ยงได้เนี่ย
ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติไปบ้างแล้วด้วยนะคะ
ล่าสุดทางสวนสัตว์นครราชศรีมาค่ะ
ยังจัดแสดงนิทัศกาลนกกระเรียนไทย

เพื่อเป็นการแสดงความอาลัยถวายแด่

เนื่องจากเดิมนั้นนะคะอาคารแห่งนี้เตรียมไว้สำหรับจัดพิพิธภัณฑ์นกกระเรียน
ก เพื่อให้เป็นสถานที่เผยแพร่ความสนใจ ความสำเร็จของการผสมพันธุ์นกกระเรียนไทยค่ะ แต่ว่าเมื่อปีที่ผ่านมาเนี่ยมีการสูญเสียอย่างยิ่งใหญ่ที่เกิดขึ้นของปวงชนชาวไทยนะคะ

เพื่อแสดงความอาลัยและเทิดพระเกียรติพระองค์
ที่ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณ

ห้องสมุดมีชีวิตห้องฉายวิดิทัศน์

ซึ่งถือได้ว่าเป็นสถานที่แห่งเดียว
แล้วก็เป็นศูนย์เรียนรู้นกกระเรียนไทย
แบบครบวงจรแห่งเดียวในประเทศไทยด้วย

นกกระเรียนนี่ถือว่าโชคดีนะ ใช่
นกกระเรียนเนี่ยเป็นสัตว์หายากชนิดหนึ่งนะคะ
ที่เป็นสัญลักษณ์ของความรักความซื่อสัตว์

ขอบคุณค่ะขอบ
คุณค่ะ นก นกเหงือก

ดิฉันก็คิดอยู่ว่าคุณจะช่วยดิฉันหรือเปล่า

ก็เป็นสัตว์ที่แสดงถึงความซื่อสัตย์ ต่อการ
เออ ผมผมชอบนะ นกเงือก